My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่ สนุกต่อนอกจอ น้ำแข็งโหลดแล้ว คุณล่ะ โหลดหรือยังคะ